เที่ยง ยี่สิบเจ็ด นาทีติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะฮะ
คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์บนท้องถนนนี้
เขาบอกว่าวัยรุ่นคนนี้คงจะหิวแสง
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เอาขาตั้งลง
ให้มันครูดกับพื้นจนเป็นอย่างนี้คุณ

ตั้งใจ ตั้งใจ เอาขาตั้งลงแล้วก็โชว์เหนือโชว์เก๋าแบบนี้นะ
เป็นเหตุการณ์ที่มีการถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็มันลงในโลกโซเชียล

เหตุการณ์นี้นะฮะคนที่เอามาโพสต์

บอกว่าเกิดขึ้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ถ้าเกิดไฟลุกขึ้นมาจริงก็คงเหลือแต่ชื่อนะฮะ

คึกขนองอะไรก็ให้คิดหน้าคิดหลังด้วย
ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะไม่คุ้มนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

จะเห็นว่าถนนสายศรีภูวนาศตัดใหม่
เส้นที่ออกจากตัวเมืองหัดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ย

รอยคู่ตรงนี้คุณเนี่ยไอ้รอยที่เมื่อวานมันไฟลุกเนี่ย
นี่คือลอยครูดของขาตั้งรถจักรยานยนต์

น่าจะเกิดขึ้นช่วงสี่ทุ่มคืนก่อน
เพราะว่าตอนนั้นผมกำลังจะเข้านอนแล้ว
แล้วก็ได้ยินเสียงตอนนั้นยังงงอยู่ว่าเสียงอะไร

แต่ว่าเสียงคือดังมันคืออะไร

แต่มันหนวกหูรำคาญนะครับ
ถนนสายนี้นี่คุณพี่ท่านนี้บอก
วัยรุ่นนะมักจะรวมตัวกันขี่รถจักรยานยนต์

แล้วก็บางครั้งก็ใช้ขาตั้งครูดกับพื้นถนนอย่างในคลิป

กลางคืนพอเป็นไฟแลบแบบนี้ยิ่งชอบโชว์ใหญ่เลยนะฮะ
อยู่ข้างในบ้าน แต่ไม่ได้ออกไปข้างนอก มีบ่อยมีบ่อยวัยรุ่นวัยรุ่นเที่ยวขี่จักรยานเที่ยวตาม
ไม่เสียงดังมันรำคาญนะนะแต่เรามัน
ไม่ได้เพราะวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เรา เพียงที่ว่าคนที่รู้จักก็บอกกล่าวตักเตือนอย่างนั้น คนที่ไม่รู้ก็เราเฉยๆไว้ให้ตำรวจเขาจัดการ เออ

บอกไม่รู้จะตักเตือนยังไงให้ตำรวจจัดการซะเลยนะฮะ
ทีนี้ครับล่าสุดวันนี้เองนะฮะ
นายสิงห์อายุสิบเก้าปีชายวัยรุ่นในคลิป
ขี่รถจักรยานยนต์เอาขาตั้งครูดกับพื้นจนไฟแลบนะฮะ
ได้เข้าพบตำรวจสภหาดใหญ่แล้ว
เขาบอกว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปเก่า
ถ่ายไปตั้งแต่ปีหกสามแล้วปลายปีที่แล้ว
แต่เพื่อนเพิ่งจะโพสต์ลงในโซเชียล
ตอนนั้นที่ทำไปเพราะความสนุกคึกขนอง
อยากจะโชว์ไฟแลบอยากจะโชว์เหนือให้เพื่อนดูเท่านั้นเอง
ตอนนี้นะอยากจะขอโทษสังคมที่ทำสิ่งไม่ดี
แล้วก็ไม่อยากให้เยาวชนคนอื่นเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างนะครับ
ด้านของรองสาววัดป้องกันและปราบปรามสภหาดใหญ่
ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดปราบปรามการโจรกรรมรถ
แล้วก็เรื่องของการก่อเหตุตามท้องถนนก็เปิดเผยนะครับ
หลังจากนี้ก็ต้องนำตัวนายสิงห์ไปทำประวัติกลุ่มเสี่ยงประเภทสอง

แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนแล้วครับว่าอย่าทำแบบนี้อีก
มันอันตรายต่อตัวเราเองนะฮะส่งผลเสียต่อตัวเองและสังคมได้
และทีนี้ตักเตือนเสร็จก็ปล่อยตัวกลับบ้านนะครับ
ก็ทีนี้ถ้ามีการมาแว้นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ในการตรวจสอบ
อย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ประชาชนเขาเดือดร้อนนะฮะ